เทศกาลสงกรานต์นะคะก่อนหน้านี้เราดูที่กรุงเทพแล้ว

พาคุณผู้ชมไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีพิธีทำบุญตักบาทรดน้ำดำหัว
ผู้สูงอายุนะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะเชิญค่ะ พร้อมไว้ก่อนนะครับ แต่ละ ส่วน ที่มาถึง แล้วนะครับ ได้ เตรียมการไว้ก่อน นะครับ ต้อง ขอบคุณทางเจ้า หน้าที่ของ เทศบาลนคร หาดใหญ่ทุกสำนักกองจริงๆ นะครับ ที่ ท่านได้ ทุ่มเท กำลังกาย กำลังนำโดยท่านปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ปฏิบัติหน้าที่ นายก เทศมนตรี นคร หาดใหญ่ สำหรับ ใชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับ ก็ออกมา ทำบุญตักบาตร รดน้ำ ขอพร ผู้สูงอายุนะครับเพื่อความ เป็นสิริมงคล แล้วก็สืบสาน ประเพณีไทย นะครับ ตรงกับแนวคิด คอนเซปต์ของ การจัด งานนะครับสนุกสนานวิถี ใต้ครับ ถือเป็นการ เอาฤกษ์ เอาชัยวันขึ้นปี ใหม่ไทยนะครับวันสงนช่วง
ของประชาชนชาวหาดใหญ่ออกมาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวนกว่าหนึ่งร้อยรูป
บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับที่บริเวณถนน
นิพัฒน์อุทิศสาม ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ
ที่ประชาชนเดินทางมาเที่ยวที่หาดใหญ่
ได้ร่วมกันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล
ให้กับบรรพบุรุษโดยไม่ต้องเดินทางกลับที่ภูมิลำเนาครับ

ก็จะต่อด้วยกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ
จำนวน สามร้อย คน พร้อมกับพิธีขอขมาครับ
ซึ่งนางกัญญายอดแก้วอดีตข้าราชการครู
หนึ่งในผู้สูงอายุได้แต่งกายชุดไทย
ออกมาร่วมพิธีรดน้ำก็เผยว่า
อยากให้มีการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ไปทุกปีครับ
ป้ามาร่วมงานก็หลายปีแล้วค่ะ

แต่ว่าพอช่วงนี้เขาจะคัดผู้สูงอายุที่อายุเจ็ดสิบขึ้นไปนะคะ
ในสงการปีใหม่ไทยนี้นะคะ
ขออวยพรให้ชาวไทยทุกคนนะคะ
มีความสุขความเจริญมั่งมีศรีสุข
คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา
แล้วก็ทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
จากนั้นประชาชนที่มาร่วมงานก็ได้มีโอกาส

ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับบุญกันทั่วหน้า
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือขบวนแห่นางสงกรานต์
ที่เพิ่งปรากฏไปเมื่อค่ำวันนี้ครับ
เรียกรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
แม้ว่าจะจัดกิจกรรมเพียงแค่สองวัน
แต่นายอมรวงวันประหลัดเทศบาล
ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
เผยว่ากิจกรรมสงกรานที่หาดใหญ่ในปีนี้
คึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
เดินทางเข้ามาประมาณหนึ่งหมื่นคน
ต่างจากปีที่แล้วที่เข้ามาอยู่ที่ แปดพัน คนครับ
ซึ่งถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองหาดใหญ่ได้เป็นอย่างดี
ในปีนี้ถือว่าเรามีความประสบความสำเร็จ
เพราะปีนี้เรื่องของ นักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็คืนแรกที่เราจัดยังไม่เป็นทางการนะ ก็ นักท่องเที่ยว
มากว่าหมื่นละของชาวต่างชาติตามมาเลเซียสิงคโปร์เราเช็คสถิติจากด่านตมนะก็หมื่นกว่าและนักท่องเที่ยวท้องถิ่น เยอะมากเลยนะครับและก็รวมแล้วในปีนี้เราคาดว่าของนักท่องเที่ยวท้องต่างต่างชาติมาเลเซียกับสิงคโปร์นี่อยู่ที่ประมาณสักหมื่นห้านะฮะและก็ในความร่วมมือขององค์กรทางภาค
กิจเนี่ยนะมันแน่นแฟ้นมากแล้วก็เขาเห็นว่างานนี้เนี่ย
เป็นงานที่สร้างอัตลักษณ์สร้างสีสัน

ทั้งหมดนะฮะอันนี้ทำให้เราภาคภูมิใจในการจัดงานนี้นะฮะ
โดยหลังเสร็จสิ้นพิธีทำบุญก็ถือว่าเป็นการ
เปิดงานวันมหาสงครานอย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งจะเริ่มการเล่นน้ำสงการ
สำหรับ ท่านใดนะครับที่ต้องการ เดินทางเข้ามาเล่น น้ำ ที่ ตัวเมือง หาดใหญ่ จังหวัด สงขลานะครับ ที่ พระอาจารย์บอกว่า ปีนี้นั้น นาง สงกรานต์ดุร้าย มากนะครับก็ไปดู
ก็รีบเข้ามานะครับเพราะว่าที่นี่มีประเพณีเล่นน้ำเพียงแค่สองวันนะครับ
ก็คือวันที่สิบสองกับวันที่สิบสามซึ่งคาดว่าใน ช่วงเย็นก็ จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้พี่น้องนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ
เดินทางเข้ามาเล่นน้ำกันอย่างล้นหลามครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ และทางเทศบาลนครหาดใหญ่เองคาดว่าวัน
นี้วันสุดท้ายจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นซึ่งเขาปิด

ไว้ให้เนี่ยเป็นแสนคนเขาคาดการณ์ไว้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ